เพราะว่าตอนนี้เป็นประเด็นที่ก็ถกเถียงกันเยอะเหมือนกัน
กึ่งจะดราม่าเหมือนกันสำหรับเรื่องของรอยพญานาค
คืออย่างที่รู้กันว่าเธอเนี่ยกำลัง
สร้างสำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว์ที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วนี่เธอโพสต์ภาพนี้บอกว่ามันมีรอยพญานาคเลื้อยตรงพื้นปูนนะคะ
อ่าแล้วคืออะคนที่เชื่อก็มีอ่าคนที่ไม่เชื่อก็มีอ่า
คุณผู้ชมเพิ่มเติมแบบนี้นะคะลักษณะปูเนี่ยเขาเพิ่งเทไป
แล้วเขาจะสร้างสำนักสงฆ์ตรงนี้สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม
และรอยปูนอะมันลึกลงไปในปูนเลยนะคุณ เออ เออ เนี่ย
มันเป็นลึกลงไปแบบนี้อะค่ะซึ่งก็แม้มันก็มีคนที่ไม่เชื่อ
เขาก็ท้าทายกันนะว่าเอาไหนลองถ่ายให้ดูแบบ มีหลักฐาน
ที่มันชัดเจนไหมว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกทำขึ้นมา
หรืออะไรแบบนี้แต่คนที่เชื่อก็มีเหมือนกันนะคะ
นายรณชัยลีพฤษหรือว่าในทีมค่ะคนนี้เขาเป็นเจ้าของกิจการเนื้อแดดเดียว
เมืองอุดรธานีเขาบอกว่าเรื่องรอยพญานาคเนี่ยเขาเชื่อเขาเชื่อจริง
เพราะ วันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเองก็เจอรอยพญานาคเหมือนกับที่คุณเฟี้ยวฟ้าวเจอเลย
มาขึ้นฝากระโปรงแล้วก็กระจกรถของเขา
เขาบอกตอนแรกอะก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเหมือนกันนะว่าเอ๊ะนี่นี่อันนี้นี่จำได้ไหมเราเคยนำเสนอข่าวไปอะ ดิฉันอ๋ออ๋อ
แล้วเขาบอกว่าหลังจากที่เจอรอยนี้นะธุรกิจค้าขายเนื้อแดดเดียวเนี่ยโอ้โห
ขายดิบขายดีมีอุปสรรคอะไรก็ผ่าน
เลยการเงินก็ไม่ติดขัดขัดสนเหมือนเมื่อก่อน
ทุกวันก่อนออกจากบ้านไปทำงานหรือเดินทางไปค้าขายเนี่ย
เขาก็จะยกมือไหว้ระลึกถึงพ่อปู่ศรีสุโธ
ก็เลยเชื่อเหมือนคุณเฟี้ยวฟ้าว่ามันคงจะต้องเป็นรอยพญานาคแน่เลย
แต่เขาก็ย้ำทิ้งท้ายเอาไว้เหมือนกันนะคะว่า
มันก็เป็นความเชื่อของเขาคนเดียวเนาะคือมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใครจะเชื่อก็เชื่อไปใครไม่เชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนั่นแหละ
อันนี้เขาบอกเอาไว้ ทีนี้ มันมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น
คือผู้สื่อข่าวเนี่ยพอบันทึกภาพเสียงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
กลับมาที่ออฟฟิศเปิดเช็คเสียงและภาพปรากฏว่าภาพข่าวตรงสระน้ำที่มีรูปปั้นพญานาคสีเขียวตั้งอยู่ใต้ต้นจามรีเนี่ย
มีแต่ภาพแต่ว่าไม่มีเสียง ภาพไหนนะคะขอดูหน่อยสิ ค่ะ
บอกว่าเป็นสระน้ำที่มีรูปปั้นพญานาคสีเขียวตั้งอยู่ใต้ต้นจามจุรี
อันนี้คือเปิดแต่ภาพแต่ว่าเสียงไม่ติดไม่เข้าอย่างนี้เหรอ?
เราไม่ได้ลืมปิดไมค์ไม่ได้ลืมติดไมค์อะไรเนาะ เขาบอกกลับมาออฟฟิศแล้วเนี่ยมันภาพมันได้หมดเลยนะแต่ว่า
รูปปั้นรูปปั้น เออเราก็ไปถามช่างภาพเหมือนกัน
นะว่าพี่ลืมเปิดไมค์เปล่าลืมติดไวเล็ตแบตหมดอะไร
กล้องเนี่ยมันจะเป็นไมค์ที่ติดอยู่ที่กล้องที่ถ่ายภาพอยู่แล้ว
คือถ้าถ่ายภาพติดแปลว่ากล้องใช้งานได้
เสียงก็น่าจะต้องเข้าด้วยแต่ว่าเอออันนี้
เสียงไม่เข้าซ่อมหรือยังคะ

แต่เสียงไม่เข้าจริงนะลองเช็คดูอีกทีนะ ลองไป

คนเชื่อก็เชื่อคนไม่เชื่อก็แล้วแต่
แต่คนก็มีสิทธิ์ที่จะเชื่อในมุมของตัวเองนะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ